กำลังศึกษาเรื่องหอยหอมหอยแห่งเทือกเขา

อยู่บนเขาบนที่ราบสูงนะครับดังนั้นก็เลยพาไปที่เลย

ใช่ค่ะแต่ว่าก็เป็นอาหารชนิดหนึ่ง
เขาบอกว่าเป็นแหล่งโปรตีนลดเลิศเลยนะ
และที่สำคัญหอมนะคะ
แม่ค้านี่เขาต้องเรียกลูกค้าด้วยวิธีนี้เลย

หอยหอมจ้ะหอยหอม คือไม่ใช่

เป็นเสียงแม่ค้าในตลาดเช้าที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย

รำเขาซื้อไปแกงอ่อม
ผัดก็ได้ไปคั่วก็ได้
อร่อยอย่าบอกใครเพราะเดี๋ยวคนอื่นมาขอกินนะคะ

หนอกแก่นะคะเป็นชาวบ้านตำบล
ร่องจิกอำเภอภูเรือจังหวัดเลย

ขายดีตั้งแต่ช่วงเช้าเลย

ที่ตลาดนัดทั่วไปนี่แหละนะคะ
ที่พิศนุโลกก็มีเพราะฉะนั้นหอยที่นำมาขายนี่ได้ทั้งจากพิศนุโลก
พิศนุโลกเขาก็มีบางจุดที่เป็นภูเขานะคะที่เลยก็มีเช่นกันค่ะ
แม่ค้าหอยหอมคนสวยขายหอยหอมคนสวยบอกว่าหอยหอมนั้นหายาก
ตัวเขาจะยาวมีสีดำเหมือนอย่างภาพนะคะ
มีเฉพาะแหล่งน้ำธรรมชาติเช่นน้ำตกหรือว่าตามซอกหิน
หากเป็นหอยหอมที่เขาค้อเพชรบูรณ์
เขาบอกว่าจะตัวใหญ่หน่อยนะ อวบอ้วนเนื้อแน่น
ส่วนใหญ่เอาไปทำแกงอ่อมผัดหมกหอ
หมกคือห่อหมก รสชาติอร่อยกว่าอ่าฮะ
หอยขมเพราะว่ามันหวานแล้วก็มัน
บางวันซื้อไปขายได้ไม่นานก็หมดนะ
แล้วเขาบอกว่าโปรตีนมากกว่าหอยขมหอยโข่งเนี่ย
คือมีโปรตีนร้อยละสิบเก้าเลยนะถ้าที่หอม
เพราะเขาบอกว่าถ้าไปย่างไปเผาจะหอมเลย
บางคนเขาเรียกว่าหอยภูเขา นะครับ
แล้วก็บางคนเขาเชื่อว่าเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ